ความคืบหน้าเรื่องนี้ก่อนนะครับเหตุการณ์ที่เมื่อวานนี้เราได้นำเสนอไปนะครับ
เกี่ยวกับคดีที่มีรถนะฮะ ไปขับปาดกันไปปาดกันมากระทบกระทั่งกัน
บนถนนย่านพระรามเก้าเมื่อคืนวันก่อนนะครับ
สุดท้ายแล้วพอจอดรถลงมาเนี่ยถึงขั้นแทงกันตาย นะฮะ
ผู้ที่เสียชีวิตเป็นอดีตตำรวจนะครับชื่อว่านายยิ่งพันธ์เทียนเจริญอายุห้าสิบหกปีนะฮะ
มีนายสรุต ปยุรจตุพรที่เป็นสัตวแพทย์อายุยี่สิบเจ็ดปีเป็นคนขับถนนพระรามเก้านะครับ
เมื่อคืนวันที่สิบพฤษภาคมนะฮะทีนี้พอเขาปาดกันไปปาดกันมาเนี่ย
ก็เลยจอดรถแล้วลงมาชกต่อยกันนะฮะ
ฝ่ายของสัตวแพทย์เนี่ยเขาอายุยี่สิบเจ็ดก็หนุ่มกว่านะ
จังหวะนั้นเนี่ยได้ใช้มีดนะฮะแทงใส่ผู้ตายนะครับ
ที่วัยห้าสิบหกปีเป็นอดีตตำรวจที่ชื่อนายยิ่งพันธ์เนี่ยจนเสียชีวิต
แต่ที่แรกเนี่ยยังไม่เสียชีวิตนะตามคำให้การในเบื้องต้นเนี่ย
ก็คือหลังจากที่ นายสรุธเนี่ยแทงนายยิ่งพันธุ์ไปแล้วเนี่ยนะฮะ
เขาก็ยังขับรถขึ้นขับตามกันไปนะครับ
ผู้ตายเนี่ยตอนนั้นถูกแทงเข้าที่ขาแล้วก็บริเวณลำตัวด้วย
แต่คาดว่าจะถูกเส้นเลือดใหญ่นะฮะสุดท้ายแล้วไปเสียชีวิตกลางถนนนะครับ
ส่วนทางนายสัตวแพทย์คนนี้เนี่ยวัยยี่สิบเจ็ดปีเนี่ยเขาก็เหมือนกับตกใจ
พอเห็นว่าอีกฝั่งหนึ่งตายเนี่ยเพราะว่าลงมาดูแล้วพบว่าเอ้า
เสียชีวิตอยู่คารถอยู่ดีรถแบบไปจอดนิ่งหลังจากไล่แทงกันแล้วก็ชกต่อยกันมาก่อนเนี่ยนะฮะ
วันนี้แพทย์ชนะสูตรศพแล้วนะครับ นายยิ่งพันธ์เทียนเจริญวัยห้าสิบหกปี
ที่เป็นอดีตข้าราชการตำรวจเนี่ยนะฮะพบว่าเสียชีวิตจากการเสียเลือดมาก
จากบาดแผลบริเวณต้นขาซ้ายที่เกิดจากของมีคม
ซึ่งที่ถูกแทงเข้าไปตรงต้นขาซ้ายไปตัดเส้นเลือดใหญ่พอดีนะฮะ
นี่เป็นภาพคืนวันเกิดเหตุนะครับ วันนี้คุณครินกมุตโยธิน
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีนะครับ ได้รับการติดต่อจากผู้เห็นเหตุการณ์
เขาบอกว่าเขาเห็นเหตุการณ์เกือบทั้งหมดนะเกือบทั้งหมดนะครับ
เพราะว่าเขาขี่รถจักรยานยนต์ตามหลังรถสองคันนี้พอดีนะฮะ
โดยเขาเล่าว่าเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นประมาณทุ่มครึ่ง สิบพฤษภาคม
ตอนนั้นเนี่ยนะฮะ แถวแถวถนนพระรามเก้าเนี่ย
แล้วตรงจุดนั้นเนี่ยเป็นช่วงลงสะพานต่างระดับพระรามเก้า
มุ่งหน้าขาเข้า เขาเห็นรถกระบะ ขับคล่อมเข้าไปในเลนของรถเก๋ง
ประตูข้างเนี่ยเบียดกันแล้วทั้งสองฝ่ายก็เปิดกระจกรถ
เหมือนกับตะโกนพูดอะไรกันบางอย่าง นี่นะฮะ
หลังจากนั้นรถกระบะขับลงสะพานไปจอดอยู่กลางถนนเหมือนกับจอดรอเลย
รถเก๋งสีขาวขับมาจอดต่อนะต่อท้ายนะครับ
แล้วก็ลงมาจากรถ มายืนอยู่ท้ายรถกระบะ มีอาการแบบลักษณะฮึดฮัด
ฝ่ายคนขับกระบะก็ลงมาจากรถแล้วทั้งคู่ก็มีปากเสียงกัน
จนถึงขั้นลงไม้ลงมือ ต่อยกันค่ะนะฮะ
คนที่ขี่จักรยานยนต์ตามหลังรถสองคันนี้มาที่เล่าให้เราฟังเนี่ย
เขาบอกว่าเขาเห็นคนขับรถกระบะกดหัวคนขับรถเก๋ง
แล้วพยายามตีเข่าอยู่สองสามที นะฮะ ก็รู้สึกว่าคนขับรถเก๋งสงสัย
ท่าทางจะเสียเปรียบแน่ตอนนั้นเขาก็จอดรถจักรยานยนต์นะ
จอดอยู่หน้ารถกระบะนะกะว่าจะลงมาช่วยระงับเหตุ
แต่พอเห็นว่าคนขับรถกระบะเดินกลับมาที่รถของตัวเองนะครับ
แล้วก็ไปหยิบของบางอย่างเขาก็ชะงักไม่กล้าเข้าไปช่วยแล้ว
ส่วนคนขับรถเก๋ง ก็วิ่งไปนั่งในรถของตัวเองเหมือนกัน
แล้วได้ยินเสียงเหมือนกับมีวัตถุของแข็งไปโดนกระจกหน้ารถเก๋ง ค่ะ
จนรถเก่งเนี่ยแบบร้าวเลยกระจกหน้ารถนี่ร้าวเลยอ่า
จากนั้นครับ คนที่ขี่จักรยานยนต์มาเห็นเหตุการณ์เนี่ย
บอกว่าเห็นรถเก๋งสีขาว ขับเบี่ยงซ้ายแซงออกไปด้วยความเร็ว
แล้วปาดกลับมาในเลนขวาสุดนะฮะ
ส่วนรถกระบะสีบรอนเงินคันนี้ขับจี้ท้ายตามมา
แล้วก็มีเสียงชนกันเข้ากับท้ายรถเก๋งอย่างจังนะฮะ
เพราะว่าเก๋งเนี่ยพอเขาถูกตีกระจกหน้ารถไปที
เขาก็ปาดขับแซงไว้แล้วปาดหน้า รถกระบะเนี่ยขับตามไป
จังหวะเก่งเขาปาดหน้าแล้วคงจะเบรกหรือหยุดเนี่ยฮะ
หรืออาจจะตั้งใจชนเนี่ยเอาเป็นว่ากระบะเนี่ยชนท้ายปึ้งเข้าไป
จังหวะนี้ครับเป็นสัญญาณไฟเขียวพอดี
คนขี่จักรยานยนต์คนนี้บอกว่าเขาก็เลยต้องรีบขี่รถจักรยานยนต์ออกไป
ก็เลยมองไม่เห็นว่าคนขับรถกระบะตอนนั้นเนี่ยอยู่ในสภาพแบบไหนอะไรยังไง
เขาเห็นแต่คนขับรถเก๋งสีขาวกำลังคุยโทรศัพท์ลักษณะเปิดสปีกเกอร์โฟน
คิดว่าตอนนั้นน่าจะโทรเรียกประกันนะไม่น่าจะมีเหตุอะไรร้ายแรงมากกว่านี้
มารู้ข่าวอีกทีนึงก็คือเอ้า ถึงขั้นแทงกันตาย
ซึ่งเขาบอกว่าเขาก็ไม่เห็นนะว่าไปแทงกันตอนไหนอะไรยังไง
คือตอนนั้นเราไม่เห็นว่าเขาถืออาวุธมีดหรืออะไร อ่าผมผมไม่เห็นผมเห็นเข้าฮึดฮัดฮึดฮัดแบบผู้ชายรีบเปิดประตูออกมาแล้วฮึดฮัดแบบ
ว่าเหมือนกำหมัดมาแล้วฮึดฮัดฮึดฮัด ใช่มายืนรออยู่ท้ายรถกระบะ รถกระบะก็ลงมาแล้วรถกระ

ก็เลยใส่มาเลย ลงมามือเปล่าครับผู้ชายลงมามือเปล่าแล้วกระบะ ลงมาคือมือเปล่า
ไม่มีปืนอาวุธปืนหรืออะไร ใช่ครับ มือเปล่าเลย อันนี้เราเห็น ชัดเจน อืมรถกระบะใช่ไหมครับ มือเปล่าครับ ใช่จับคอแทงเข่าใช่ชัดเจนครับ
เขาเสียชีวิตด้วยการถูกแทง
อีกหนึ่งผู้เห็นเหตุการณ์นะครับ

เขาเป็นคนดูแลสถานบันเทิงสถานอาบอบนวด
ตั้งอยู่ที่ริมถนนใกล้จุดเกิดเหตุ
บอกว่าตอนนั้นเขาเห็นจากระยะไกลนะครับเป็นช่วงแทงกัน
จักรยานยนต์คันนั้นเนี่ยเขาไม่เห็นตอนแทงกัน

เขาบอกว่ามันเป็นจังหวะที่ทั้งคู่เนี่ย
ลงมาเคลียร์กันรอบสองนะ
ก่อนที่จะเห็นว่ารถเก๋งสีขาวขับออกไปได้อีกสักสามถึงสี่ร้อยเมตร

หลังจากนั้นกู้ภัยก็มาถึงที่เกิดเหตุ
เขาเชื่อว่ามันอาจจะเป็นเรื่องของอาถรรพ์ก็ได้

เพราะก่อนหน้านี้เคยมีเหตุคนกระโดดสะพานลอยลงมานะครับ
จากนั้นไม่นานพนักงานกวาดถนนของกรทม
ก็โดนรถบิ๊กไบท์ชนเสียชีวิต
ฮะหลายศพแล้วถนนตรงนี้นะครับ
ขณะเดียวกันคุณครินนะครับ
ยังได้รับการประสานจากพ่อของฝ่ายที่เป็นสัตวแพทย์

บอกว่าจะมาขอเข้ามาศพนายยิ่งพันธ์ที่วัดน้อยนพคุณนะ
แล้วก็ได้เล่าให้ฟังก่อนเดินทางไปวัด
บอกว่าวันนั้นลูกชายโทรมาหาด้วยน้ำเสียงสั่น
ซึ่งจนถึงตอนนี้ลูกชายก็ยังหวาดภาวะอยู่
ร้องไห้ตลอดเวลานอนไม่หลับนะ
ยังไม่สามารถประติดประต่อเรื่องราวทั้งหมดได้
เวลาแบบเล่าอะไรให้พ่อฟังเล่าไปพักเดียว
ก็จะแบบมือไม้สั่นตัวสั่นแล้วก็เหมือนกับหน้าแดงหมด
คือเล่าอะไรแบบ ปฏิปต่อไม่ได้เลย ค่ะ
หัวอกคนเป็นพ่อเนี่ยต้องหยุดถามแล้วก็เอายาคลายเครียดให้ลูกกิน
เอายานอนหลับให้ลูกกินนะเพื่อให้ลูกนอนหลับ
ยืนยันว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นลูกทำทุกอย่างไปเพื่อป้องกันตัว
ไม่ได้มีเจตนาทำร้ายให้อีกฝ่ายถึงชีวิต
มีดที่ใช้แทงเนี่ยเป็นมีดอเนกประสงค์ ที่มันมีกันไกลตัดเล็บ
แล้วก็ไขควงรวมอยู่ในตัว
มีดนี้ ซื้อเป็นของที่ระลึกมาจากสวิสเตอร์แลนด์
แล้วก็เอาทิ้งติดไว้ที่รถ
พ่อบอกว่าพ่อก็เสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
พร้อมจะเยียวยาทุกอย่างให้อย่างเต็มที่เท่าที่จะทำได้
แล้วก็จะขอเป็นตัวแทนของลูกชายกับครอบครัวไปขอเข้ามาศพของนายยิ่งพันธ์ที่เสียชีวิต ป๊ามีคนจะฆ่าโน่ช่วยด้วยอยู่อยู่ไหนลูก อยู่อยู่พระรามเก้า อยู่พระรามเก้าอยู่อยู่ตรงไหนเดี๋ยวป๊าไปเดี๋ยวนี้เลย นี่นี่นี่คือสิ่งที่ที่เกิดขึ้นเขามีมีดผ่าตัดแต่มันโดยโดยจรรยาบรรณหรืออะไรต่างบางอย่างเนี่ยของพวกนี้ไม่มีการพกพาติดตัวหรืออยู่ในรถแน่ๆ นะฮะสิ่งที่
เขาบอกผมเนี่ยก็คือเขาบอกว่าป๊าจำได้ไหมเราไปเที่ยวสวิตช์กันน่ะ
กลับมาเป็นที่ระลึกไม่มีใครอยากต้องการให้มันเกิดขึ้นนะฮะ
ความรู้สึกแรกเองของน้องเองและของทั้งครอบครัวเองเนี่ยเราเสียใจเสียใจจ
ตัวน้องเองอย่างที่บอกเขาครั้งหลับตาหรือว่า
เขาสะดุ้งตื่นหรือเขาพยายามจะเล่าเหตุการณ์เองเนี่ยเขาก็ร้องไห้
เขาเสียใจเขาขอโทษเขาเขาบอกเขาเสียจริงเขาขอโทษจริง
เขาอยากจะมาขอโทษด้วยตัวเองแต่อาการของเขาเนี่ยมันยังยังสงบยาก
ก็เลยต้องขอตัวเขาไว้ก่อน มาคงเขาคงต้องมีโอกาสมา
เพื่อจะมาขอโทษขอโพยกับเรื่องเหตุต่างนี้ด้วยตัวเขาเองแน่
คือทีแรกเนี่ยมันมีข่าวออกมาว่าผู้ต้องหาที่เป็นสัตวแพทย์เนี่ย
ใช้มีดผ่าตัดแทงผู้ตายเขาพ่อเขาก็ยืนยันว่ามันไม่ใช่
มันเป็นมีดลักษณะแบบมีดที่มันรวมกันไกลตัดเล็บอะไรขายคงขายควง
อยู่ในตัวอย่างเงี้ยนะฮะวันนี้ทางพ่อของนายสรุธก็ไปขอเข้ามาศพนายยิ่งพันธ์นะครับ
กับเพื่อนอีกสองคนไปไหว้ขอเข้ามาศพไปแสดงความเสียใจกับน้องชาย
แล้วก็ญาติของผู้ตายนะครับมอบเงินเยียวยาให้จำนวนหนึ่งด้วยนะครับ
ในเบื้องต้น ก็จะ มีภาพที่ผู้สื่อข่าวของเราติดตามไปเนี่ยนะฮะ
คุณพ่อเขาก็จะยกมือไหว้ขอโทษทางญาติของผู้ตายอยู่ตลอดนะครับ
เวลาที่คุยกันก็จะมีน้ำตาคลอเบ้าตลอด เนี่ยฮะ เหมือนกับว่า อยากจะยืนยันว่าลูกชายทำไปเนี่ย
ไม่มีเจตนาถึงขั้นจะให้มีเหตุการณ์การเสียชีวิตเกิดขึ้น
แล้วก็บอกว่าลูกชายยินดีที่จะบวชหน้าไฟให้ถ้าเกิดทางครอบครัวของผู้ตายอนุญาต
เพื่อแสดงความสำนึกผิดแล้วก็รับผิดชอบกับสิ่งที่เกิดขึ้น
น้องชายของผู้ตายนะครับบอกว่า ผู้ต้องหาเนี่ยถ้าจะมาขอขมาศพ
ทางญาติก็ยินดีนะ ถ้าวันหลังจะมาอะไรนี่เขาก็พร้อมให้มาขอเข้ามาศพ
วันนี้ก็ได้รู้ความจริงอีกด้านหนึ่งก็คืออาวุธที่ใช้แทงพี่ชายเขาเสียชีวิต
ไม่ใช่มีดผ่าตัดนะส่วนเรื่องจะเยียวยาจะชดใช้ค่าสูญเสียจะบวชหน้าไฟอะไรพวกนี้เนี่ย
ทางฝั่งญาติผู้ตายบอกว่า เอาไว้ค่อยคุยกันก็แล้วกัน
คือตอนนี้ก็ยังไม่พร้อมจะคุย
ก็บอกว่าทางทางคู่กรณี ทางคุณพ่อก็แจ้งว่าก็ยังไม่พร้อมสภาพจิตใจยังไม่พร้อมที่จะมา
ครับ แต่หลังจากนี้เขายืนยันว่าจะพามา อ่าแกก็บอกว่าถ้าถ้าพร้อม แกก็จะพามา ครับ ในส่วนของครอบครัวก็ อ่า
เราก็รับเราก็รับทราบตรงนี้ฮะแล้วเดี๋ยวเราก็ต้องคุยกัน
ผมก็ถามว่าอาวุธเนี่ย
อาวุธเนี่ยคือคือมีดอะไร
ผมก็ถามว่าเป็นมีดผ่าตัดเหรอ
แต่คุณพ่อแกก็บอกว่าไม่ใช่
คือเป็นมีดอะไรอะ เป็นมีดพก
ได้สอบปากคำในเบื้องต้นสำหรับทุกฝ่ายแล้วนะครับ
สำนวนคดีเนี่ยไม่ขอเปิดเผยเพราะมันจะกระทบกับรูปคดีได้
ส่วนเรื่องการดำเนินคดียืนยันว่าจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย